โอ้ยได้หรือเปล่าดูตาเลยฮะ ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะ
แต่ทำไมถึงร้อยไม่ได้สักทีตาจะเขอยู่แล้วคุณสุภัสราพอพอ
ไม่ได้สรุป นี่เขาต้องอย่างนี้ก่อนนี่
ใส่น้ำลาย แล้วให้ร้อยนี่ ขณะที่ผมร้อยคุณก็เล่าไปนี่ ยาก
ว่ายังเช้าไปเราก็เลยมือสั่นแน่อ้างอ้างแก้ตัวนะ
แต่แสดงว่าดิฉันนี่ยัง สู้คุณยาย ได้ไหม ได้ไหม นี่ โอ้ โห
คนสายตายาวเขาก็ได้นี่ คนสายตายาวเขาก็ไกลๆหน่อย
คือคือดิฉันนี่ผิดเนาะ ผิด ทำใกล้ๆเนี่ยผิด ผิด แม่ ไม่ใช่สาวๆที่มันเป็นสายตาปกตินี่
คนสายตายาวเขาอย่างนี้ อ๋องั้นคือคือสอหนึ่งเนี่ยระยะนี้ดิฉัน
อาจจะระยะนี้ ขยับขยับใกล้เข้ามาหน่อยนะ เออ ว่าแก่ใช่ไหมอะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย ไปดูผู้สูงอายุท่านนี้ดีกว่า
แต่ว่าคือสรุปแล้วดิฉันสู้แม่อุ๊ยหรือว่าคุณยาย ใช่
ทางภาคเหนือท่านนี้ไม่ได้นะคะอยู่ที่จังหวัดลำปางอายุหนึ่งร้อยสามปี
เออท่านยังสามารถอ่านหนังสือโดยไม่ต้องใส่แว่น
แล้วก็ยังโชว์นี่แหละสอยได้เข้ารูเข็มให้เราได้ดูกัน
ไปดูคุณยายดีกว่าดูคุณสุภาษาราครับ
เดี๋ยวจูนตาก่อนแป๊บนึงนะคะ
แว่นตาบ่แว่นตาบ่ เทถามมาเออน่ะว่าได้ไป ได้ละได้ละได้ละได้ละได้ละได้ละ ดึงเลย แน่
คนก็เชียร์คุณยายกันใหญ่เลยลุ้นกันใหญ่เลยนะฮะนะครับ
นี่คือแม่อุ๊ยขุยปันธรสวัยหนึ่งร้อยสามปีแล้วนะคุณยายท่านนี้นะครับ
เป็นชาวสรรบุญเรืองหมู่สี่ตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
สนเข็มโชว์ท่ามกลางกำลังใจรอบข้าง
คนอื่นถึงกับอ้าปากค้างโอ้โหคุณยายนะฮะ
แม่อุ๊ยขุยบอกว่าไม่เคยเป็นภาระให้ลูกหลาน
จากสุขภาพของแม่อุ๊ยแข็งแรงเดินได้หูตาดีมีฟันเต็มปากเลยคุณ
ขณะพูดคุยแม่อุ๊ยยังอารมณ์ดีหยิบหนังสือมาอ่านโชว์อีก

เป็นเป็นชาวเป็นชาวสวรรค์ แน่ เก่ง

อ่านได้โดยไม่ต้องใส่แว่นตาด้วยนะครับ
โดยนายกเทศมนตรีปงยางคกนะครับก็คือท่านนายกย้ายฮาวคัมฟูบอกว่า

อุ๊ยขุยเป็นผู้สูงอายุเพียงคนเดียวของจังหวัด
เมื่อเทียบกับผู้สูงอายุในวัยใกล้เคียง
ถือว่าแม่อุ๊ยสุขภาพแข็งแรงดีมาก
ดูจากท่าเดินเหินเมื่อกี้หลังไม่ค่อมด้วยนะคะ

แต่คือหลังไม่ค่อมแล้วก็เดินได้อย่างคล่องแคล่วเลย
ทีมข่าวเราก็ถามแม่อุ๊ยแม่อุ๊ยจ๋า
แม่อุ๊ยมีเคล็ดลับอะไรถึงแข็งแรงขนาดนี้เจ้า

อุ๊ยบอกว่าการกินผักบุ้งนา
กับน้ำพริกมาตั้งแต่เด็ก
ทำให้ไม่เจ็บไม่ป่วยร่างกายแข็งแรง
กินผักจิ้มน้ำพริกกินผักจิ้มน้ำพริกแบบนี้นะครับ
บอกว่าไม่เคยเจ็บป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือ

จะมีบ้างเป็นไข้เล็กน้อยแล้วก็หายได้เองทั้งนั้น
แสดงว่าพี่ที่ผู้ใหญ่บอกเราตอนเด็กๆว่า
ให้กินผักบุ้งบำรุงสายตาตาจะได้ดีตาจะได้หวาน
คำนี้ นี่แหละแม่อุ๊ยเขาก็พิสูจน์แล้วนะฮะ
กินผักบุ้งกินผักต่างจิ้มน้ำพริก
เห็นไหมคนสมัยก่อนเขาถึงแบบว่า
สุขภาพดี ไม่มี โรงหมอโรงหยูกยาเนี่ยเขาก็อยู่ได้ ทานผักทานปลา
ทานผักทานปลาทานน้ำพริกแบบไทยเนี่ยนะครับ
ในโอกาสนี้แม่อุ๊ยขุยยังให้พรด้วยภาษาบาลี

ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาบตลอดไป
มารับพรจากแม่อุ๊ยกันดีกว่าครับ
ตาโลธรรมาวัฏติอสุวันโลสุขังปลัง ยังจบยังจบยัง

อุ๊ยแข็งแรงและอารมณ์ดีคือสิ่งสำคัญที่สุด
ส่วนแม่อุ๊ยสอสองของผมนะก็กำลังพยายามอยู่ ตกใจ
จะทำได้สักที เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือแล้วเครื่องช่วยพวก
ใส่สอยเข็มเนี่ยนะไปหาซื้อ
ไปซื้อแล้วล่ะเนอะ หรือไม่ก็ไปหาหมอตรวจสายตานะ

กินผักบุ้งเห็นไหมเคล็ดลับของแม่อุ๊ยหรือว่าผู้สูงอายุคืออารมณ์ดี
เราเห็นรอยยิ้มแม่อุ๊ยนะเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับ